นี่คือรายการประกวดร้องเพลงรูปแบบใหม่
ที่ท้าทายทุกขีดจำกัดของอายุ

ยิ่งร้องห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่

ได้คะแนนข้ามรุ่น หกสิบ คะแนน

ผมมั่นใจครับว่าผมสู้ได้ทุกเพศทุกวัย
นี่คือร้องข้ามรุ่น